ทุกร้านจะต้องโดนตำรวจป่าตองเก็บ หนึ่งพันห้าร้อย บาทคือขั้นต่ำ
คนเก็บไม่อยากจะบอกว่าชื่ออะไรแต่รู้
และเก็บส่งใครก็รู้อีกนะครับ
ลองคิดดูว่าร้านนวดในป่าตองเนี่ยเอาผมว่าน่าจะมีสักหนึ่งร้อย ร้าน
เท่ากับว่าเดือนละแสนห้าอันนี้เฉพาะพื้นที่ป่าตอง
คุณโจ้ขัดแย้งกับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ไหม
น่าจะนะฮะเพราะมีการแจ้งความกันไปกันมาอยู่
คุณโจ้ประกอบธุรกิจสีเทาหรือสีขาวอะ ไม่

มีข่าวว่ามีตำรวจชั้นผู้ใหญ่เข้าไปพูดคุยกับคุณ
เคลียร์ให้คดีจบ ไม่ทราบ

เพราะผมว่าตามกระบินบ้านกะบินเมืองใครผิดก็จับหมด
มันคือโมเดลที่ดีนะใครเก็บโดนชาวบ้านร้องเรียน
แล้วไปรีดชาวบ้านชาวบ้านบอกทำถูก
เออเอาสิรังแก่ไม่ยอมอีกแล้ว
เรื่องผิดกฎหมายถ้าคิดว่าผิดก็มาจับ
อันนั้นไงนี่ไงสิ่งที่คนป่าตองและคนที่ภูเก็ต
ส่วนหนึ่งเขาเริ่มทำให้คนทั้งประเทศเห็นแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นคนทั้งประเทศไทยผมถามว่าท่านจะนั่งรออะไรอยู่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะภาพที่คุณผู้ชมเห็นไปเป็นประเด็นร้อน
แล้วก็เป็นประเด็นร้อนอย่างเป็นทางการนะคะ
เพราะว่ามีการย้ายในตำรวจนะคะ
เพื่อที่จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ
ข้อกล่าวหานี้จากคนที่ร้องเรียนขึ้นมา
อย่างเป็นทางการด้วยการร้องเรียนที่ว่านี้นะคะ

คือผู้ที่เป็นผู้ก่อตั้งเพจชื่อดัง
แต่ว่าจริงแล้วเขาอาจจะดังในพื้นที่ของเขามาก่อนนะคะ
แล้วเขาก็ถูกเรียกว่าโจ้สปอร์ตไลท์นะคะ
โจ้มากรุงเทพค่ะ คุณผู้ชม

แล้วก็ไปขึ้นเวทีในการพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปตำรวจเรื่องของการทุจริตคอลลับชั่น
ที่มีในแวดวงศรีกากีนะคะ
ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยถ้าเอาในพื้นที่
คนในพื้นที่ภูเก็ตรู้จักคุณโจ้สปอร์ตไลท์นะคะ
คือจริงแล้วคนนอกพื้นที่ก็อาจจะรู้จักถ้าได้เข้าไปอ่าน
แต่ว่าอันนี้เป็นเพจที่เอาว่ากันตรงคือก็ขับเคลื่อน
ขับเคลื่อนการรวมตัวกันแล้วก็เรียกร้องให้มีการตรวจสอบกัน
ในพื้นที่ภูเก็ตนะคะจริงเจ้าตัวไม่ใช่คนภูเก็ตนะคะ
แต่ก็ไปอยู่ภูเก็ตนานพอที่กล้าทำแบบนี้
ในส่วนของข่าวที่เป็นทางการเนี่ย
จากการร้องเรียนของการรวมตัวกันของคนในภูเก็ตเนี่ย
เคยเกิดขึ้นเมื่อต้นปีนะคะคุณผู้ชมมีการร้องเรียนกัน
เรื่องการทำงานของตำรวจเหมือนกันในพื้นที่ภูเก็ต ทีนี้อันนั้นเอาไว้ก่อน แค่จะบอกว่าเขาก็เคยมีกรณีแบบนี้มา แต่ว่าล่าสุดเนี่ยถ้าเราเอาตั้งแต่ที่เราไปลองกรองกรองข่าวดูนะคะ ข่าวมันถูก
จับบีบมาอยู่ในเดือนนี้ค่ะคุณผู้ชมตั้งแต่ต้นเดือนแล้วก็ไล่เรียงกันมา
ในหลายลักษณะที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของตำรวจ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่เมื่อสักครู่นี้นะคะ
พลตำรวจเอกศีวราเองเนี่ยท่านลงไปตรวจสอบ
เรื่องของการจับชาวต่างชาติที่เข้ามาทำงาน
เรื่องแรงงานเถื่อนนะคะแต่ว่าไม่ได้มีการส่งต่อไปหน่วยงาน
ควรจะรับงานนั้น อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ท่านศรีวราเองเนี่ยลงไปดู
ซึ่งไม่ได้บอกว่าเกี่ยวนะคะแต่จะบอกว่าอันนี้คือสิ่งที่อยู่ในพื้นที่
แล้วก็มีปัญหากันในช่วงระยะของเดือนนี้
มาค่ะมีการร้องเรียน ส่วนหนึ่งก็มาจากเพจที่ว่านี้ด้วยเนี่ยนะคะ
ว่ามีการรับสวยกัน แล้วก็ใช้ตัวเลขที่ร้อนแรงมากนะคะเป็นร้อยล้าน
อันนี้เป็นตัวเลขที่ร้อนแรงมากแล้วจากนั้นก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
โดยมีการย้ายตำรวจระดับรองผู้บังคับการจังหวัด
ย้ายระดับรองผู้กำกับสพนะคะ มีการรีดมาอีกคุณผู้ชม
เรื่องของการพูดถึงสวยสถานประกอบการสวยแรงงานเถื่อนคือเกิดขึ้นเยอะนะคะ
แล้วในชุดหลังเนี่ยก็มีการย้ายเป็นสิบคน ทีนี้เนี่ยมันเลยเป็นข่าวที่
แม้กระทั่งส่วนกลางคือระดับบริหารของสตชเองต้องลงมาตอบคำถามนี้ นะคะ
แล้วเรื่องนี้ก็ร้อนแรงในวงการศรีกากีมากแต่ก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าในขณะเดียวกัน
ก็มีข้อมูลอีกฝากที่บอกว่าโจ้สปอร์ตไลท์ขาวพอที่จะตรวจสอบเขาหรือเปล่า
เทาไหมโจ้รับงานใครหรือเปล่าแล้วจริงเข้าไปเป็นหมากตัวหนึ่งของความขัดแย้งส่วนตัวกัน
ของตำรวจเองหรือเปล่าคือประเด็นมันเต็มไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชม
หรือแม้กระทั่งสำนักงานตำรวจขออภัยค่ะสำนักนายก
ถ้ากล้าส่งแล้วก็พูดออกสื่อนะคะในการให้ตรวจสอบตัวเองด้วยเนี่ย

ทางรายการเราได้ติดต่อทาง ตำรวจนะคะ
โดยเฉพาะทางเจรตำรวจอยากจะให้ชี้แจงเหมือนกัน
เพราะว่าก็มีการมีกลไกในการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ
ท่านยังขอสงวนในการให้สัมภาษณ์
แล้วก็บอกว่าให้สัมภาษณ์เท่าที่เป็นข่าวไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเบื้องต้นวันนี้เราจะคุยกับ

แต่มันเป็นทางการมากขึ้นเมื่อคุณมาส่วนกลาง

แล้วทำไมรอบนี้มันต้องใหญ่กว่าเดิมขนาดนี้คะ
คือเอาง่ายคืออย่างที่เมื่อกี้คุณจอม

ที่เช็คมามันมีเรื่องมีราวที่เราไปร้องเรียนตั้งนานแล้ว

เหมือนเวลาเรานำเสนอเรื่องอะไรไปเนี่ย
คือเรื่องตำรวจเอ่ยเรื่องนายกเทศบนตรีเอ่ยเรื่องอบจ.
เรื่องธุรกิจอื่นที่ไปสร้างความเดือดร้อนให้ภาคประชาชนเนี่ย
ทุกคนก็จะเข้าใจว่าเราจะขับเคลื่อนอย่างนี้โดยตลอด
ทฤษฎีที่ว่าเรายึดความถูกต้องแล้วฟังเสียงประชาชนที่เดือดร้อน

เวลามีปัญหากับตำรวจหรือใครก็ตามแต่เหมือน
โอเคก็เหมือนนักเลงบ้านนอกต่อยกันอยู่หน้าหน้าโรงพักอะเตะปุ๊บก็ปากแตก

ทีนี้อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยมันมาระเบิดกันจะเนี่ยก็
ก็คือเริ่มจากสื่อส่วนกลางนี่แหละ
มาจับผมไปชนกับรองโจ๊ก
ว่าผมไปร้องเรียนรองโจ๊ก
ซึ่งผมก็ชี้แจงว่าในหนังสือร้องเรียน

ทีนี้พอการมาเขียนชี้มั่วอีตัวไปหมดโดยเฉพาะ
ผมต้องตำหนิสื่อนะผมไม่เคยพูดว่า
ตำรวจท่องเที่ยวเก็บเงินป่าตองร้อยล้านต่อเดือน

ซึ่งขอบคุณมากมันเป็นโอกาสที่ดีที่อยากจะอธิบาย

คือคุณโจ้พูดมาเต็มที่วันนี้ดิฉันก็
ถ้าจะเชื่อนะก็เชื่อได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเรื่องของคุณโจ้นะ
เพราะว่าวันนี้คุณโจ้มาคนเดียว

จริงเมื่อสักครู่นี้ที่ฉันบอกว่าสำนักนายก
หรือว่าสตชแต่จริงแล้วคุณโจ้ทำหนังสืออย่างเป็นทางการ
ในการไปร้องทุกระดับปฏิบัติการเลยใช่ไหม
ค่อยแบบร้องแบบค่อยรีดขึ้นใช่ไหมคะ

ก่อนหน้านี้เนี่ยไอ้เรื่องนี้มันเคยถูกร้องเรียนไปแล้ว ตาม ค่ะ

ตามระเบียบนะถ้าเป็นชาวบ้านประชาชนไปไหน

ถ้าตามต่างจังหวัดใครเป็นใหญ่สุดดำรงธรรมก็ผู้ว่า

และผู้ว่าก็จะนำเสนอไปตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

แล้วก็ส่งท่านผู้ว่าท่านก็เสนอตามกระบวนการ

ที่ผ่านมาต้อง ต้องรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมในการตั้งกรรมการสอบในระดับจังหวัด ทีนี้ผมเลยต้อง
ไปยื่นเองที่สำนักงานจเรตำรวจแห่งชาติ อันนี้อันใหม่อีกรอบนึงซึ่ง เลยกลายเป็นประเด็นอยู่ทุกวันนี้แหละ ไปที่สำนักงานจเรไปเอง ค่ะ ค่ะ

คือโดยโดยทริคของการยื่นหนังสือเนี่ยเพราะ
ยื่นบ่อยมาก คือผมไม่ต้องเขียนหรอกครับว่า
ฉบับนี้ไปสำนักนายกฉบับนี้ไปปปช.

คุณโจ้เอาอย่างนี้นะคะคือตอนนี้เนี่ย
คุณโจ้รู้ใช่ไหมว่าตัวเองกำลังทำอะไร?

รู้ความใหญ่โตของเรื่องใช่ไหมคะ?
คือผมว่ามันไม่ได้ใหญ่โตนะมันเป็นเรื่องเล็กแค่นั้นเอง
แต่เราเราเราดัดอะไรกันหรือเปล่าเราไม่เข้าใจมันมันเป็นเรื่องเล็ก

เอาผมถามหน่อยถึงว่าบอกว่าตำรวจรับสวย
กันทุกคนที่ภูเก็ตก็มีกรุงเทพมีไหมเอาพื้นที่ไหน มันเป็นเรื่องเล็ก ๆ ที่ทุกคนมองข้ามไปพอผมพูดทุกคนก็อย่าลืมนะฮะเรื่องเล็กถ้าทุกคนพูดพร้อมกันในทุกพื้นที่

แต่ผมพูดที่ภูเก็ตแล้วทุกคนไม่พูดบ้านตัวเอง
แต่หันมาฟังที่ภูเก็ตมันเลยกลายเป็นเรื่องใหญ่

จริงการทำงานของโจ้สปอร์ตไลท์ณตอนนี้เนี่ยนะคะ

เป้าผมนะฮะ เอาทีละเรื่องก่อน สเต็ปที่หนึ่ง
ผมร้องผมโดนผมโดนกับตัวผมต้องเรียกว่าเอ่อ
ผมต้องแสดงออกให้เห็นว่าผมไม่ยอมให้ใครมาละเมิดสิทธิ์ผม

แล้วผมเข้าใจหน้าที่และบทบาทในฐานะภาคประชาชน ค่ะ
พันตำรวจเอกคนหนึ่งและพรรคพวก ละเมิดสิทธิ์ผม
ผมรู้สึกเสียหายผมก็ต้องร้องเรียนในฐานะผมเป็นผู้เสียหาย
ผมไม่ได้ไปทำอะไรเขาเกินเลยผมก็เข้าสู่กระบวนการร้องเรียนปกติ
อันนี้คือเมื่อกี้ถามว่าเป้าคืออะไรอันนี้ผมพอใจละ
แต่สเต็ปที่ผมพยายามที่จะบอกทุกคนว่าผมไม่ต้องการเป็นตัวแทน
ผมต้องการทำให้ดูว่าประชาชนธรรมดาคนหนึ่งยศเกิดมาก็ประชาชน
ตอนตายก็ติดยศประชาชนว่ายศนี้มันยิ่งใหญ่แค่ไหน
ถ้าเราเคารพกฎหมายก่อน เข้าใจหน้าที่และบทบาท ค่ะ
ไม่ไปละเมิดสิทธิ์คนอื่น และที่สำคัญถ้าดันละเมิดไปแล้วเนี่ย
สิ่งที่จะตามมาไม่ว่าคดีความหรืออะไรก็ตามแต่ต้องรับให้ได้
แต่บนบริบทนี้ผมต้องขอบคุณทุกคนที่หันมาฟัง
มันเลยทำให้คนบางคนเนี่ยไม่เป็นประชาชนที่สมบูรณ์เนี่ย
เขาเริ่มหันมาเป็นประชาชนที่สมบูรณ์กันแล้ว

ก็ล้อมกรอบข่มขู่เพราะไปตำหนิเขา
เอาตำรวจหกนายมาล้อมผม
แล้วก็เดินวนไปวนมาตามโป้งตามเป้าตามโป้งตามเป้า

อันนี้คือเป็นเรื่องที่คุณไปตำหนิเขา

แล้วที่คุณไปตำหนิเขาเนี่ยเขาทำอะไรคะ?

มันมีการไปจับกลุ่มโต๊ะพนันบอลที่ป่าตอง

ทีนี้ทีมจับกลุ่มตอนนั้นคือทหารเรือ

เวลาไปจับกลุ่มสมัยนี้เขาก็ใส่กล้องติดที่หมวก

เขาก็คลิปมันก็หลุดก็กระจายกันไป
คือตอนที่ไปจับโต๊ะพนันบอลซึ่งไปเจอตู้สล็อตด้วย

ตำรวจตั้งด่านตรงนั้นอยู่ครึ่งปี
ห่างจากโต๊ะบอลอยู่แค่สิบห้าเมตร
ผมก็นำเสนอผมก็ขึงผืดเลย

เพราะหนึ่งคุณตั้งด่านอยู่นั้นตั้งครึ่งปี

เขาดันใส่หมวกแล้วก็ติดกล้อง

และตำรวจที่มาลงชื่อร่วมจับกลุ่ม

ก็เลยเป็นที่มาที่คุณใช้คำว่าโดนเขาล้อมกรอบ

คือพอภาพมันใหญ่กว่าภูเก็ตแล้วเนี่ยนะคะ
ให้คนนอกภูเก็ตเข้าใจก่อนว่า
คือเป้าของคุณตอนนี้เนี่ยกำลังจะบอกว่าการทำงานของตำรวจในภูเก็ต
หรือการทำงานของหน่วยงานส่วนกลางที่ประจำภูเก็ต
หรือแม้กระทั่งจะไปถึงแบบองค์กรของตำรวจท่องเที่ยวเลย

อะไรคือความเข้าใจที่ถูกต้องที่แบบคุณกำลังทำอะไรตอนนี้คะ?

คือจริงผมใช้ทฤษฎีนี้นะคุณจอม
เขาเรียกว่าความซับซ้อนบนความไม่ซับซ้อน
ผมไม่ได้ทำอะไรซับซ้อนเลยแต่พากันคิดที่มันซับซ้อนเลย
หนึ่งผมต้องบอกโอเคเอากลับไปใหม่นะ
ตั้งสติกันทุกฝ่ายนะฮะมองกล้องกรุณาตั้งสตินะฮะ
เป็นประชาชนต้องทำอะไรมั่งหน้าที่บทบาทคิดกันให้ได้ก่อน
เป็นประชาชนหน้าที่บทบาทคืออะไร อ่านะ
กฎหมายคืออะไรเคารพ กันไหม อืมๆค่ะ
ละเมิดสิทธิ์คนอื่นไหมและไม่ให้ใครมาละเมิดสิทธิ์ตัวเอง
ใช่ไหม ผมทำแค่นี้แหละ ผมไม่ได้มีเป้าอะไรเลย
สมมุติผมมองว่าผมเป็นประชาชนผมถูกละเมิดสิทธิ

ในสิ่งที่ผมมีสิทธิ์ที่จะดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมาย
เขามายุ่งกับคุณโจ้เพราะว่าคุณโจ้วิจารณ์เขา
หรือเขามายุ่งกับคุณเพราะคุณมีธุรกิจบางอย่างคะ?

คุณทำมาหารับประทานอะไรคะเพราะตอนนี้เรื่องของคุณเนี่ยเขาก็เริ่มใช่ไหม
ผมชอบคำนี้คือทุกคนจะสงสัยว่าเฮ้ยมันดำรงชีวิตด้วยอะไร

ถ้าผมเคยตอบคำถามนี้กับท่านพลตรีท่านหนึ่ง

เก็บสวยทุกประเภทที่ป่าตองใช่ไหม
คำตอบผมชัดเจนมันไม่ซับซ้อน

ผมบอกแค่ว่าท่านถ้าผมผิดท่านพิสูจน์ได้

แต่ถ้าผมไม่ผิดผมไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมาย

แล้วผมก็จะพูดเสมอใครบอกว่าเฮ้ยไอ้นี่ไปรับสวยใช่ไหม
มันต้องมีคนดูแล support แน่เลยเอาไปถล่มคนนู้นคนนี้แน่เลย

ถ้าบอกว่าใช่ สบายใจไหม

ถ้าบอกว่าใช่แล้วไงสบายใจยัง

ใช่ก็ได้ฮะ ท่านศรีวรา
นักข่าวถามว่าผมไม่มีธุรกิจอะไรอย่างนี้
ท่านบอกไม่รู้ถ้าผมบอกว่าใช่อะ

สบายใจไหม เออ อืม

ผมรับทำให้เขา ผมได้ค่าตอบแทน

ดิฉันมาถึงสิ่งที่มันกลายเป็น
เหมือนกับเรื่องที่มันแบบจับต้องได้แล้วเรียบร้อย

เจรตำรวจเองเนี่ยนะคะก็มีคำสั่ง
แล้วก็มีตำรวจจำนวนพอสมควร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

ซึ่งบุคคลเหล่านี้เนี่ยนะคะคือสามารถที่จะเชื่อมโยงแล้วก็ทำให้เจรตำรวจแห่งชาติ
หรือว่าคณะกรรมการตรวจสอบก็แล้วแต่เห็นตัวเลขถึงร้อยล้านจริงเหรอคะ?
เก็ตร้อยล้าน แต่ผมไม่เคยบอกว่าป่าตองร้อยล้านกับท่องเที่ยวไม่
เคยพูด ภูเก็ตร้อยล้านทำไม เอาง่ายๆนะฮะ

อันเบอร์วันเลยฮะแรงงาน

ตัวเลขในโพยแต่ละโพยเนี่ย
และผมไปนั่งพูดคุยกับผู้เสียหาย

เขาต้องจ่ายให้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วย

นักธุรกิจของเขาซึ่งทุกคนยืนยันว่า

อินเดียเนปานบังกราเทศ

ต่อเดือน เฉพาะแค่ป่าตอง

การประเมินนี่ประเมินจากคนที่เขาจ่ายสวย ผู้เสียหาย ในป่าตอง
เขาพูดเลยบนป่าตองเนี่ยกลมทุกอันเลยนะ
อยู่แถวนี้แต่ต้องทุกหน่วยนะทุกเม็ดเลยนะ

แต่ทั้งจังหวัดภูเก็ตถามคนภูเก็ตเลย
ถึงไหมถ้าคนที่เขาประกอบอาชีพแล้วเขาต้องโดนรีดสวย
ทุกคนยืนยันเกินประมาณร้อยล้านถึงแน่นอน

ที่บอกว่าตัวเลขสวยร้อยล้านเนี่ยต่อเดือน

ซึ่งเรียนขอคำถามสุดท้ายก่อนเราเบรกกันก็คือว่า
มีผู้เสียหายก็จริงเขาเล่าให้คุณฟังก็จริง

อะไรที่มันจะชี้มากไปกว่าเหมือนกับแบบ

มีเอกสารมันมีใครเขาเซ็นลายเซ็นให้คุณเห็นด้วยเหรอค
ว่าเขารับเงินจากนักธุรกิจเนี่ยค่ะ
เอาให้ง่ายที่ผมพูดอย่างนี้คือ
ผมพยายามจะอ้างความชอบทำในเรื่องของ

พนักงานสอบสวนได้ข้อมูลจากผู้เสียหาย
ซึ่งผมรับมาพูดตอนแรกคือผม มีข้อมูลแล้ว ผมก็เล่าให้ทุกคนฟังจนมีการสอบสวน ผู้เสียหายเอาอะไรไปให้มั่งคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดจากร้านโทรคุยกันในไลน์ สลิปโอนตัง ผมต้องเรียนฮะ ค่ะ อืม ค่ะ อา อืม
เก็บเงินบางคนก็ไม่ฉลาดเลยให้โอนเงินเข้าบัญชีก็มี
ผมเห็นผมพูดไม่มีใครเชื่อแต่ผู้เสียหายเอาข้อมูลทั้งหมดนี้
ให้กับท่านเจรไปแล้ว แค่นี้ก่อน พักแป๊บเดียวพักแป๊บเดียวค่ะ

คุณผู้ชมคะถ้าเอาตามข่าวเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่ามีตำรวจจำนวนมากทีเดียวนะคะ
ในพื้นที่ที่ถูกตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบจากกรณีการพูดถึงหลายปัญหา
แต่ว่าเป้าใหญ่ก็คือเรื่องของการพูดถึงการเก็บสวยในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
เดี๋ยวมีเวลาจะพูดถึงเรื่องกรณีตำแหน่งอะไร สามสิบสี่สิบ ล้านด้วยนะ
เพราะเราเคยคุยเรื่องนี้กันเหมือนกันแล้วมันก็ไม่ใช่ตัวเลข
ถ้าถามว่าเป็นตัวเลขที่น่าตกใจไหมคือมันไม่ได้น่าตกใจเพราะมันเคยเป็นข่าวอยู่เนืองๆนะคะ
แต่เดี๋ยวขอกลับมาที่เรื่องใหญ่ของภูเก็ตก่อน เรื่องสวยที่บอกว่าทุกอย่างที่มันเป็นหลักฐาน
แม้กระทั่งผู้เสียหายเองเนี่ยนะคะ อยู่ในมือของเจรตำรวจแล้วเรียบร้อย
ใช่ไหมคะ ได้เคยคุยกันไหมคะว่าตั้งแต่แบบร้องเรียนเจอหน้ากันมา
เขาดูพยานผู้เสียหายหลักฐานที่ทุกคนเอาไปร้องเรียนเนี่ย มันเอาผิดได้จริงไหม
เขาบอกล่าสุดไหมคะว่าไปถึงไหนแล้ว
โอเค ถ้าจะเล่นเกม ผมชอบเล่นเกม เต็มดอก คนที่ถูกกล่าวหา
ถ้าถามผมนะผมประเมินด้วยมุมผมนะถอดเครื่องแบบกันเถอะ
ล่ำลาเพื่อร่วมงานกันเถอะ แล้วก็เตรียมเตรียมเตรียมทำตามสิ่งที่ผมโดน
เดินเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายเถอะ ไอ้ทรัพย์สินที่ได้มาโดยมิชอบอะ
เขาก็จะอายัด ในมุมผมนะผมเล่นเกมถ้าถามผม
เท่าที่ผมรู้อุ้ยเต็มดอกบางคนได้ถอดเครื่องแบบแน่ไม่ใช่คนเดียว
อันนี้คุณโจ้ประเมินเองหรือว่าทางชุดสอบ
ประเมินเขาบอกชอบเล่นเกมไหมถ้าชอบเล่นเกมผมจะให้คำนี้
แล้วจริงชุดสอบเองเนี่ยนะคะชุดสอบที่ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเองเนี่ย
พูดอะไรกับเราบ้างไหมคะตั้งแต่เราได้พาผู้เสียหายไปเห็นหลักฐาน
พูดเยอะเพราะว่าผมก็ต้องไปให้ปากคำตั้งแต่หกโมงเย็นยันตี
ตอนนี้เราอยู่ในการคุ้มครองของหน่วยงานไหนไหมคะ?

อืมผมวิ่งเร็วกว่าเขา
คือผมไม่ชอบเวลาไปไหนแล้วมีคนนั่งข้างด้วย
คือบางครั้งผมคุยโทรศัพท์เนี่ยผมคุยในหลายระนาบ
ซึ่งผมไม่อยากให้ใครมานั่งข้างแล้วก็รู้ว่าผมกำลังคุยอะไรกันอยู่
และไอ้ที่สำคัญที่สุดเนี่ย ผมไม่เคยไว้ใจใครเลย
ที่ถือปืนข้างผมโดยที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องผม
ใครก็ไม่รู้ผมไม่ไว้ใจ ผมไปเองดีกว่า

สรุปว่าตอนนี้ทุกเรื่องไม่ว่าคุณจะจัวหัวตรงบนเอกสาร

และคนเสียหายในภูเก็ตอยู่ที่เจรตำรวจ

ถ้าเขาจะแบบเข้ามาขอเพื่อที่เอาไปจัดการ
เขาทำลายกำแพงความไม่เชื่อใจของภาคประชาชนได้ไหม
สมมุติปปชท่านทำลายกำแพงความไม่เชื่อใจหรือยัง

ที่ร้องเรียนปปชแล้วมันตอบโจทย์ให้กับประชาชนแบบนี้ไหม
ท่านผมคิดว่าท่านทำ
แต่ในเคสของผมเนี่ยผมลองไปหลายหน่วยงานแล้ว
คนที่ทำลายกำแพงความไม่เชื่อใจได้คือทีม

ไม่ใช่ชาวบ้านดีกว่าผู้ประกอบการกล้าให้

หลักฐานการคุยโทรศัพท์ที่อัดเสียงก็ให้
กล้องวงจรปิดในร้านบางร้านอัดเสียงได้ก็ให้

แต่จริงแล้วคำว่าเรื่องสวยมันครอบคลุมทุกอย่างใช่ไหมความหมายที่ร้องเรียน
คือสวยจากสถานประกอบการ สวยจากกรณีเรื่องแรงงานเถื่อน
คือมันเป็นเรื่องสวยเป็นร่มที่ใหญ่ที่สุดของปัญหานี้ถูกไหมคะ

เรื่องซื้อขายตำแหน่งเกี่ยวไหม?

ยังไงคะ ในหนังสือร้องเรียนก็บอกไปแล้วว่า ทำไมมันมีสวย เพราะมันซื้อขายตำแหน่ง
ทำไมต้องซื้อขายตำแหน่งหนังสือโรงเรียนก็อธิบายนะฮะ
เพราะว่าเก้าอี้มันมีราคาทำไมมันมีราคาก็เพราะว่ามันเก็บสวยได้

ทีนี้ถามว่าตอนนี้ที่ผมพูดผมให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวาน
ผมว่าป่าตองไม่มีสวย ไม่มีใครกล้าเก็บสวย
วินาทีนี้ไม่มีใครอยากมาเป็นผู้กำกับป่าตอง
ไม่มีใครอยากมากลายเป็นเผือกร้อนมาก
เมื่อก่อนอยากมาแต่ตอนนี้ไม่เอาแล้ว
ถามว่าทำไมผมต้องผมต้องเรียนนิดนึงว่า
ตำรวจต้องปฏิรูปก่อนให้โอกาสเขาทำก่อน
เขาทำได้แค่ไหนอย่าเพิ่งไปว่าเขาให้โอกาสก่อน

อะไรก็ตามแต่ที่กฎหมายหรือระเบียบกฎกระทรวงอะไรก็ตามแต่

อย่าลืมนะฮะทำไมเก็บสวยสถานบันเทิง
พวกคุณเคยพูดถึงการเปลี่ยนระเบียบไหม
เคยนั่งไปดูไหมว่าป่าตองเมื่อก่อนโอเคปิดสัก เที่ยงคืนได้
เพราะว่าสองทุ่มคนสามสิบปีที่แล้วเขาก็นอนแล้วจุดตะเกียงด้วย
แต่ทุกวันนี้คุณเอากฎหมายเมื่อโบร่ำโบราณมาใช้
และก็ไม่เคยมาเข้าใจภาคส่วนประชาชนที่เขาต้องการความเปลี่ยนแปลง
อันนี้ต่างหากลองสิฮะมันจะไม่มีสวยแล้วเก้าอี้จะไม่มีราคา
ถ้าป่าตองได้เป็นเขตปกครองพิเศษไหมเอาไหมเอาไหมอยากได้ไหม
ถ้าอยากได้ทำยังไงล่ะ ควบคุมยังไงอะทำแบบไหนอะ
แต่ถ้าเป็นเขตปกครองพิเศษสมมุตินะฮะเปิดได้ถึงตีห้าแต่มีกรอบสิเสียภาษีอะไรยังไง
ผมถามหน่อย เก็บสวยบันเทิงเก็บได้ไงอะ เก้าอี้นี้ เก็บสวยบันเทิงก็ไม่ได้
แรงงานต่างด้าวผ่อนผันไหม ท่านประยุทธ์ท่านต้องมองนะผ่อนผันไหม
การออกวีซ่าไหมมันติดตรงไหน

ค่าธรรมเนียมให้ประเทศไทย สามหมื่น บาทต่อปี
เพื่อที่จะเป็นค่าธรรมเนียม
ผมจะมาขอเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารอินเดียได้ไหม

ฉันเข้าใจคือว่าถ้าสมมุติจะจะเปลี่ยนแปลงจริงมันต้องทำหลายมิติหลายมิติ
เรียนกลับมาที่เรื่องซื้อขายตำแหน่ง
คือแขกรับเชิญที่เคยมานั่งในรายการเรา

หรือว่าตอนที่มีประเด็นข่าวเรื่องของการซื้อขายตำแหน่ง
เราก็เข้าใจกลไกวิธีการอธิบายแบบนี้
ว่าทำไมเก้าอี้นี้ถ้าเป็นไปตามที่กล่าวหา

คำถามคือในกรณีนี้นะคะที่ภูเก็ตเนี่ย
คนที่ไม่ได้อยู่ในลักษณะโดนรีดไถและจำเป็นต้องจ่าย
แต่อยู่ในลักษณะที่พร้อมจ่ายให้

ซึ่งข้อมูลของคุณไปถึงคนกลุ่มนั้นด้วยหรือเปล่าคะ

เอางี้ถ้าพูดถึงว่าคนลงขันใช่ไหม

สมมุติว่าผมสามารถลงขันผมเป็นนักธุรกิจ
ผมสามารถลงขันให้ใครสักคนเนี่ยมาเป็นผู้กำกับที่พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง

สมมุติว่าราคา สามสิบ ผมช่วย ห้า ช่วย สิบ ช่วย สอง ช่วย สาม มี
ซึ่งเพราะถ้าสมมุติเราเข้าใจว่ากลไกของตำแหน่งนี้มันมีมูลค่าตั้งหลายสิบล้านเนี่ย
มันต้องมีกลุ่มบุคคลที่พร้อมจ่ายไม่ใช่โดนรีดไถถูกไหมคะ
หลักฐานทุกอย่างถึงกลุ่มคนเหล่านั้นด้วย
คือ ถ้าอยากรู้ว่าหลักฐานอยู่ไหนต้องไปหา ในตำรวจใหญ่ท่านหนึ่ง รองอ

ไปถามคนนั้น แล้วท่านจะตอบได้ดี

ถ้าสมมุติกลไกนั้นเป็นอย่างนี้
ฉันก็ถามถึงว่าคนที่ร่วมลงขันมีไหม

เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา

คนที่ร่วมรู้เห็นแล้วเป็นตำรวจด้วยกัน
ซึ่งไม่จำเป็นต้องอยู่ในภูเก็ต

ยังไม่พูดถึงเรื่องของการเก็บสวยในแต่ละพื้นที่นะคะ

มาคราวนี้ใหญ่ที่สุดเนี่ย

เมื่อสักครู่นี้กลไกที่คุณโจ้เล่าให้ฟังเนี่ยนะคะ
คือว่าถ้าเก้าอี้เก้าอี้หนึ่งมันมีการซื้อขายตั้ง สามสิบสี่สิบ ล้าน
ถ้าเป็นไปตามนั้นจริงเนี่ยคนร่วมลงขัน
ถ้าในภาคอาจจะเป็นนักธุรกิจหรือคนที่ได้ประโยชน์ด้วย
ที่ไม่ใช่ข้าราชการตำรวจด้วยกันอันนี้พอจะนึกออก
ซึ่งคุณโจ้บอกว่าถ้าจะหามันถึงอยู่แล้ว จากเรื่องนี้นะคะ
ผู้บังคับบัญชา รู้ไหม
เออรู้ไหมท่านรู้ไหมก๊อกไหนดีวะ
ขออภัยกล้องไหนท่านรู้ไหมฮะ ท่านรู้ไหม

คือเรื่องนี้เรื่องนี้เนี่ยนะคะที่มันบวกเรื่องของถูกเก่าหาว่ารับสวยด้วย
รีดสวยด้วยแล้วก็มีเรื่องการซื้อขายตำแหน่งด้วยเนี่ย
ในรอบนี้เนี่ย ถึงระดับผู้บังคับบัญชาคนไหนที่รู้เห็น
ถ้าถามผมอะ ผมจริงๆอยากพูดนะ
ก็ต้องหันไปถามผู้คับบัญชาใช่ไหม
ต้องไปถามอันดับแรกก่อนไม่ได้กล่าวหาว่าท่านรับไม่รับนะ
ถึงไหนท่านจากทิพย์ท่านทราบไหมครับว่ามันถึงไหน
ศรีวราครับท่านทราบไหมครับว่ามันถึงไหน
ท่านเจรท่านทราบไหมครับถึงไหน
ท่านรองโจ๊กท่านทราบไหมครับว่าถึงไหน
ถามว่าพวกท่านทราบไหม หรือให้ผมทราบอยู่คนเดียว
สมมุติว่ามันถึงมันก็ถึงแค่ระดับผู้การมั้ง
ถึงไหมล่ะผู้การมีอำนาจไหมล่ะใครมีอำนาจอะ
หันไปถามใครล่ะรู้ไหมใครมีอำนาจที่จะโยกย้ายใครได้
ในเรื่องร้องเรียนนี้เนี่ยนะคะเรื่องการซื้อขายตำแหน่งเนี่ยมัน
มันบวกเรื่องของการรู้เห็นหรือมีส่วนร่วมรับไปด้วยไหม
ที่กล่าวหามีการซื้อขายตำแหน่งในเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ใช่ ก็คือผมถึงบอกว่ามีกระบวนการก่อนไง
ก่อนที่จะมีส่วยเพราะมันซื้อตำแหน่งมา ไอ้ที่กล่าวหาไปคือเขาซื้อกันมาห้าตำแหน่ง ค่ะ
สถานี กล่าวหา คือสมัยก่อนเนี่ยเอาตัวใครตัวฉันใช่ไหม
เอาแค่ที่เดียวก็พอบริหารจัดการเอาคิดเอาง่าย
อย่าใช้คำว่าซื้อขายตำแหน่งผมเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังไง
เซ้งพื้นที่ทำธุรกิจโอเคสบายใจกันหรือยังสบายใจไหม
ผมว่าผมจะเซ้งร้านร้านหนึ่งผมก็เซ้งไว้ของผมเองใช่ไหม
เซ้งค่าเซ้งจ่ายค่าเช่าจ่ายใช่ไหมผมก็บริหารจัดการให้มันมีกำไร
ถูกไหมแต่ทีนี้ถ้าผมฉลาดขึ้นกว่านั้นล่ะเฮ้ยผมได้เยอะ
ผมก็เซ้งร้านไว้สักห้าทำเลทองเลยดีไหมจ่ายค่าเซ้งก่อน
ราคาเช่ารายเดือนก็ต้องจ่ายเขา อันนี้แหละ พอมันห้า ห้าสาขา
ก็ต้องมีผู้จัดการมานั่งไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสนใจแหละผู้จัดการคนไหน
ผมชอบผมก็มานั่งนั่งหน้าที่ไม่ต้องยุ่งกับผลกำไร
เพราะคุณเป็นผู้จัดการนี่ โอเคไหมกำไรผมเอาหมดนะ คุณนั่งเฉย
ที่เราคุยกันมาทั้งหมดหรือแม้กระทั่งการดำเนินการอย่างเป็นทางการ
คือส่งหนังสือร้องเรียนนะคะแล้วก็พาผู้เสียหายไป
รวมถึงให้หลักฐานต่างในการตรวจสอบด้วยเนี่ยนะคะ
จนถึงตอนนี้เนี่ยคุณโจ้มั่นใจไหมว่าหลักฐานและพยานทุกอย่างที่เอาไปให้
จะเอาผิดคนได้แน่นอนเรียนได้คำตอบมาแล้วเมื่อเบรกเมื่อสักครู่นี้
แต่ฉันถามอีกครั้งนึงว่ามั่นใจไหมว่าสุดท้ายเอาผิดได้แน่นะคะ
ถ้าผมมีอำนาจในการให้คุณให้โทษเขา ผมมั่นใจ และผมมั่นใจมาก
ถ้ามีภาคส่วนประชาชนเข้าไปอยู่ในกระบวนการนี้ผมจะยิ่งมั่นใจมากเลย
ผมจะตอบคุณจอมฝันได้เลยว่าใครจะต้องโดนให้ออกจากรายการ
เพราะผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียถูกต้องไหม
แต่ถ้าวินาทีถามว่ามั่นใจไหมมั่นใจแต่มั่นใจมากกว่านี้
ถ้าภาคส่วนประชาชนเข้าไปแล้วผมมีอำนาจด้วยในภาคส่วนประชาชน
ที่เข้าไปรู้กระบวนการของการสอบสวน และไม่มีใครไปรบกวนกระบวนการสอบสวน
ตอนนี้มีการรบกวนกระบวนการสอบสวนด้วยการไปข่มขู่พยาน
และพยายามที่จะทำลายหลักฐาน และพยายามที่จะ ทำลายล้างความน่าเชื่อถือ

คุณออกมาเปิดตัวขนาดนี้นะคะคือไม่ใช่ครั้งแรกดิฉันเข้าใจแต่คือพอมันใหญ่ขึ้น
มันเป็นรูปธรรมขึ้นมันถึงส่วนกลางแล้วคนรู้จักคุณโจ้มากขึ้นนะคะ
ชีวิตยังปกติอยู่ไหมคะ ปกติสิฮะ มันไม่ปกติยังไง
ไม่เข้าใจ เริ่มมีความ หวาดระแวง มีอะไรที่ผิดไปจากปก
ติชีวิตประจำวันไหมคะเริ่มมีคนที่ไม่รู้จักอยู่ใกล้คุณมากขึ้นไหมคะ
เห็นหน้าคนไม่รู้จักซ้ำอยู่
ไม่ไม่ถามว่าหวาดระแวงสมมติว่าคุณจอมขวัญขับรถกลับบ้านในซอยเปี่ยว

ก็ใช่ก็ปกติทุกคนระหวาดระแวงอยู่แล้ว
แต่ว่าคุณเลือกสิคุณอย่าไปอยู่ในที่ที่มันไม่ควรไปอยู่

โอเค มีคนอยากมา cover ไหมมี

กลัวแต่รับได้

ทั้งชีวิตนี้ก็ไม่มีโอกาสได้มานั่งเจอจอมขวัญระยะประชิดขนาดนี้
คุณโจ้ทราบอยู่แล้วแหละนะคะ

แม้กระทั่งเปิดหน้าและการพูดถึงเรื่องที่มันมีความเปราะบางแบบนี้เนี่ย
มันชีวิตไม่ธรรมดาแล้ว

คืออยู่ในความระวังตัวแบบนี้มานานแล้วเหรอคะหรือยังไง

คือทุกคนระวังตัวหมดแหละเวลาทำอะไร

ถ้าโอเคผมทำมาเป็นปีแล้ว

ถามว่าผมเป็นกิจวัตรแล้ว

ผมก็มองซ้ายมองขวาขับรถก็ต้องระวังปฏิบัติตามกฎจราจร
ก็จะไปในที่ที่แบบว่านักเลงเยอะ

ที่ไหนที่เราไม่คุ้นชินเราจะไปทำไม

ผมบินได้ไหมผมเหาะได้ผมเดินบนน้ำได้ไหม
ก็ไม่จะไปคิดอะไรให้เยอะ

สุดท้ายในทางกลับกันในระหว่างนี้
คุณโจ้ต้องโดนต้องโดนตรวจสอบกลับ

ผลสอบออกมามันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณมั่นใจ
คุณก็ต้องรับผิดชอบด้วย

ซึ่งทั้งหมดนี้คุณโจ้ประเมินทั้งหมดแล้ว

ผมผิดอะไรอะสมมุติเอาง่ายๆมีตำรวจเอาเงินให้ผมหมื่นนึงนะ

ต่อให้มีตำรวจเอาเงินให้คุณจอมหมื่นหนึ่ง

เพราะหลายคนฟังคุณโจ้มาตลอดทั้งรายการ

กลัว ไม่กลัวได้ไงผมไม่ใช่ไอรอนแมน

เราจะได้เชิญคุณโจ้มาคุยกันอีก

วันนี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะยินดีครับ

เพราะมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว
ผลจะออกมาเป็นอย่างไรอันนั้นทางการค่ะ